คุณผู้ชมคุณผู้ชมรู้จักอ้วกวานไหมคะ
เขาเรียกว่าอำพันธ์ทะเลหรืออ้วกวาน
เคยได้ยินนะเคยได้ยิน ใช่ครับ เป็นของหายาก
ราคาสูงด้วยหน้าตาเป็นแบบนี้
คือมีผู้หญิงคนนึงเป็นชาวอ่างทองนะคะ
ไปเที่ยวทะเลระยองแล้วเขาบอกว่าเนี่ยใช่อ้วกวานหรือเปล่า
เหมือนเลยช่วยมาตรวจสอบให้หน่อย
โอ้โหถ้าเป็นอ้วกวานจริงจริงเนี่ยเอาไปขายนี่ได้ราคานะคะ ครับ

ที่หมู่เจ็ดตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
นางประจวบบุญอำภัยอายุห้าสิบแปดค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นก้อนขาวขุ่นอะนะ

ลองชั่งน้ำหนักดูประมาณหนึ่งขีด

บอกนี่คืออ้วกวานหรืออำพันธ์ทะเลหายากนะ

ประจวบบอกว่าหลานสาวให้เธอเก็บเอาไว้ให้
เพราะหลายเดือนก่อนหลานสาวอยู่ที่ระยอง
ไปทำงานที่ระยองแล้วก็ไปเที่ยวทะเลริมหาด
แล้วไปเจอครับไม่รู้ว่าเป็นอะไร
คนแถวนั้นบอกอ้วกวาน ราคาสูงนะหายากนะ อ่า
หลานสาวก็เก็บเอาไว้แล้วก็เอากลับมาบ้านที่อ่างทองนะคะ
ก็นำมาทดลองตัดบางส่วน
ไปใส่ช้อนแล้วใช้ไฟหล่น
เธอก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอ้วกวานจริง

อยากจะนำเงินไปดูแลครอบครัวนะคะ

หลานเขาก็บอกว่าคนแถวนั้นก็บอกว่าอ้วกวาน

ถ้ามีคนมาให้ราคาก็ขายถ้าไม่นั่นก็เก็บไว้

หรือขับถ่ายของวานสเปิมหรือวานหัวทุย
มันสำรอก อ้วกวานออกมันเป็นอ้วกวานจริงจริงอะ สำรอกออกมาค่ะ
มันอ้วกวานจริงจริงแล้วมันเป็นก้อนไขมันนะนี่ค่ะ
เกิดจากการขับถ่ายหรือว่าอ้วกออกมานะคะก็จะมีหลายสี
เทาก็มีดำก็มีโทนอ่อนสีส้มสีครีมครีม
ขาวขุ่นก็มีลายคล้ายหินอ่อนก็มีจะมีสีหลายแบบ
เขาเอาไปทำเป็นหัวน้ำหอมคุณภาคภูมิไปทำเครื่องสำอาง
ไปแต่งกลิ่นอาหารหรือว่าวายนะคะ
ถึงเอาไฟลนแล้วก็ดูว่าเป็นน้ำออกมาใส
เป็นไขมันเป็นอ้วกวานจริงหรือเปล่า
แล้วก็มีเรื่องของสมุนไพรทำเป็นยาลักษณะแบบนี้ค่ะ

คือก่อนหน้านี้เคยมีคนเจออ้วกวานหลายพื้นที่นะคะ
พังงาก็มีตอนนั้นเนี่ยเจอหลายสิบกิโลกรัม
กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะ
มีพ่อค้าจากมาเลเซียมาติดต่อขอซื้อกิโลกรัมละเจ็ดหมื่นบาท
โอ้โห กิโลกรัมนึงนะ
ใช่ถัดมานะคะสองตุลาคมปีห้าสองที่ภูเก็ตก็เจอสิบกิโล
มูลค่าไม่ต่ำกว่าสี่ห้าหมื่นนะคะต่อกิโลนะคะ
สรุปแล้วเนี่ยอ้วกวานจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นถึงเจ็ดหมื่น บาทต่อกิโลกรัม
คุณพี่ท่านนี้มีอยู่หนึ่งขีดหนึ่งขีดแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันใช่ไม่ใช่อย่างไร
ก็เลยอยากจะให้คนที่เขาเชี่ยวชาญมีความรู้ไปตรวจสอบให้หน่อยแล้วเธอก็พร้อมจะขาย